คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นพาดหัวตัวรองในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
กรณีที่คู่รักสองสามีภรรยาใช้ชีวิตครองรักกันมา สี่สิบ ปี
สุดท้ายฝ่ายสามีเสียชีวิตไปก่อน
แล้วก็หลังจากนั้นภรรยาเข้าไปกอดด้วยความรักแล้วก็ห่างกันไม่นานค่ะ
ภรรยาก็เสียชีวิตตามไปด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
จากกรณีที่ตำรวจภูทรทุ่งคอกที่จังหวัดสุพรรณบุรีเข้าตรวจสอบเหตุผู้เสียชีวิตสองคน
ที่บ้านลองตองตำบลทุ่งคอกอำเภอสองพี่น้อง
ตรวจสอบแล้วก็พบศพในจุ้ยเขียวสะอาดอายุหกสิบแปดปี
ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคความดันโลหิตสูงนะคะ
แล้วก็นอกจากนั้นใกล้กันก็ยังพบศพนางนิพาเขียวสะอาดอายุ หกสิบห้า ปี
เป็นภรรยาของนายจุ้ยนอนเสียชีวิตอยู่ใกล้กันในบ้านค่ะ
เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวนะคะ
ก่อนหน้านี้นายจุ้ยมีอาการป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูง

หลังจากเสียชีวิตเนี่ยทีมแพทย์ก็ไปชนะสูตรพลิกศพดู
จู่นางนิพาภรรยาที่เข้าไปกอดสามี
ก็เหมือนกับหลีกทางให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทำหน้าที่
ปรากฏว่าคุณยายก็แบบหัวใจวายนะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นลมแล้วก็ล้มคว่ำหมดสติไม่รู้ตัวนะคะ
คุณหมอพยาบาลก็ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
แต่สุดท้ายคุณยายก็จากไปค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่เศร้าสลดใจ
เขาบอกว่าสิ้นใจสลดเป็นศพที่สองเคียงข้างผู้เป็นสามีที่เพิ่งเสียชีวิตเองนะฮะ
และจากการสอบถามนายสมศักดิ์ใจซื่ออายุ สี่สิบเจ็ด ปี
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งคอกซึ่งก็รู้จักคุ้นเคยกับผู้ตายเป็นอย่างดี
บอกว่าผู้ตายใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมาอย่างมีความสุขกว่า สี่สิบ ปี
มีลูกชายลูกสาวรวมทั้งหมดสี่คนนะคะก็ทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
แล้วก็มีนางสาวสุนันเขียวสะอาดอายุ สามสิบสาม ปีอยู่กับพ่อแล้วก็แม่

ลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียพ่อและแม่ไปพร้อมกันแบบนี้
แล้วที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมีความสุข
ไม่เคยทะเลาะกันเลยไม่เคยมีปากเสียงกันเลยไปไหนก็จะไปด้วยกัน
แล้วก็คิดว่าหลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตคาดว่าคุณแม่คงทำใจไม่ได้
แล้วก็ช็อกเสียชีวิตตามพ่อไปฟังเสียงลูกสาวนะคะ
อยู่ด้วยกันมาแต่งงานด้วยกันมาประมาณสี่สิบปี
ก็รักใคร่กันดีปฏิบัติกันไม่เคยขาดตกบกพร่องค่ะก็
พอตอนท้ายก็มาเป็นโรคประจำตัว
การที่ว่าสิ้นใจห่างกันประมาณสี่ชั่วโมงทั้งคู่ทิ้งระยะ
คือตัวลูกสาวบอกแบบนี้นะครับบอกว่าคุณพ่อคุณแม่
ก็มีลูกชายหญิงสี่คนแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด
มีเพียงตนเองก็คือคุณสุนันดูแลพ่อแม่อยู่
แล้วก็ตีสี่เศษของเมื่อวันก่อน
พ่อมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
บอกให้แม่แล้วก็ตนเองช่วยหายาให้หน่อย
แต่ยังไม่ทันได้กินยาพ่อก็เสียชีวิตลง
นะครับแล้วก็นี่แหละครับขณะที่ทางลูกสาวเอง
ก็รีบไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
ปรากฏว่าขณะเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
คุณแม่ล้มพับตามไปด้วย
แล้วก็หัวใจวายด้วยกันทั้งคู่นะครับ
คือเป็นความดันโลหิตสูงเป็นโรคเบาหวาน
แล้วก็หมอบอกว่าที่เสียชีวิตเพราะว่าหัวใจวายเฉียบพลัน
ส่วนศพนะคะก็จะตั้งสวดอภิษฐรรมที่บ้านเป็นเวลาห้าคืน
โดยเก้าโมงเช้าของวันที่สิบสี่ธันวาคม
ช่วงเช้าก็จะชาปนกิจนายจุ้ยผู้เป็นพ่อก่อน
ส่วนช่วงบ่ายก็จะมีพิธีชาปนกิจนางนิพาผู้เป็นแม่ตามในวันเดียวกัน

แล้วก็ภาพเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นภาพของลูกชาย
ขณะที่เข้ามาขอเข้ามาในการไปบวชนะครับเป็นภาพในอดีตนะครับ